ผู้ชมครับที่ระยองครับมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้านะฮะ
น่าสลดด้วยนะครับเพราะลูกชายนะครับ
ใช้มีดอิโต้ฟันศีรษะแม่แท้ของตัวเองจนเสียชีวิต
ลูกก็นี่ฮะดมกาวครับติดยาเสพติด
ประสบประสาทก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บก่อนนะครับคนที่ถูกทำร้ายถูกฟันเข้าที่ศีรษะ
ชื่อนางลำดีกิ่งแก้วอายุห้าสิบสี่ปี
บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ

จากนั้นถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลระยอง
แล้วก็เสียชีวิตนี่เลือดนะฮะ
ในที่เกิดเหตุนะฮะที่บ้านหยดเป็นทางเลยนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจคุมตัว
ผู้ต้องหาได้ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นลูกชายคนสุดท้องของผู้ตาย
อายุสิบแปดปีนะครับ
ชื่อว่าในเอนะครับในเอใช้มีดอิโต้
ฟันศีรษะแม่หลายครั้ง
นะครับแล้วก็หลบหนีไปตำรวจไปจับได้

หลบซ่อนอยู่นะ

คืออันนี้เป็นหลักฐานบัตรประชาชนตอนเด็ก
แต่ตอนนี้อายุสิบแปดแล้วนะครับ

สารภาพเบื้องต้นนะอ้างว่า
โมโหที่ถูกแม่ดุด่าว่ามาตลอด
ก็เลยเกิดความเครียดก่อนเกิดเหตุถูกแม่ดุอีก
ก็เลยคว้ามีดไปฟันแม่เลย
เล่มนี้ฮะท่านผู้ชมครับมีดอิโต้เนี่ย
มีภรรยาของพี่ชายในเอนะ
พี่ชายในเอเนี่ยชื่อสมยศอายุยี่สิบแปดนะครับ
ภรรยาของพี่ชายเขาก็พี่สะพ้ายเขานั่นแหละนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุประมาณทุ่มหนึ่ง
กับสามีออกไปธุระนอกบ้าน
นายเอก็อยู่กับแม่สองคนที่บ้านนะ
แม่เนี่ยเดินมานั่งอยู่หน้าบ้านตรงพื้นปูน
แล้วก็ได้บ่นต่อว่าในเอที่อายุสิบแปดแล้วไม่ทำงาน วัน
วันไม่ทำอะไรนี่ลูกชายคนเล็กนะครับ
ในเอที่อยู่ในบ้านก็เลยโมโหเดินเข้าไปหยิบมีดอิโต้ในครัว
เดินเข้ามาหาแม่ใช้มือข้างหนึ่งดึงผมแม่ขึ้นมา
แล้วก็ฟันแม่เข้าที่กลางศีรษะแล้วก็ที่แขนทั้งสองข้างฟันแบบไม่ยั้ง
แม่ก็พยายามวิ่งหนีนะฮะวิ่งห่างจากบ้านไปได้ประมาณสิบเมตร
ก็ล้มลงนะครับเลือดไหลนองพื้นแล้วก็ไป นอนชักอยู่ตรงนั้นนะครับ
เพราะว่าเจ็บปวดจากบาดแผลเพื่อนบ้านได้ยินนะครับเห็นเหตุการณ์
ก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนในเอก็วิ่งหนีเข้าป่าละเมาะไป
ตำรวจก็ไปจับได้ในที่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วส่งโรงพยาบาลก็เสียชีวิตนะครับ
สำหรับนางลำดีกิ่งแก้วอายุห้าสิบสี่ปี
ช่วงเที่ยงวันนี้ญาติญาติไปติดต่อรับศพออกจากโรงพยาบาลจังหวัดระยองนะครับ
นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดซอยคีรี อยู่ไม่ห่างจากบ้านของผู้ตายนะครับ
นายสมยศกิ่งแก้วลูกชายคนกลางบอกว่ามีพี่น้องกันอยู่สามคนนะผู้ชายหมด
คนโตเนี่ยเป็นพี่ชายเนี่ยนะฮะคนโตทำงานอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
นายสมยศเป็นคนกลางอยู่ที่บ้านกับแม่นะครับ
จะได้ดูแลแม่ด้วยอยู่บ้านที่ระยอง
แล้วก็มีน้องชายอีกคนนึงนะครับชื่อว่าในเอนะครับอ่า
บ้านนี้อยู่กันห้าคนก็คือนายสมยศกับภรรยาและลูกสาว
มีแม่ก็คือผู้ตายแล้วก็นายเอคือน้องชายคนก่อเหตุ
นายเอไม่ทำอะไรนะกิจวัตรประจำวันก็คือขอเงินแม่
เอาไปซื้อของกินเอาไปหาเพื่อนเอาไปเที่ยว
ตอนเช้าขอเงินตอนเย็นเข้าบ้าน
นายเอไม่เรียนหนังสือเรียนได้แค่ม๒
เพราะติดเพื่อนเกเรชอบโดดเรียนไม่ไปเรียน
สุดท้ายแล้วเสียคนเพราะว่าเพื่อนชวนไปดมกาว
พี่ชายบอกว่าน้องชายเสียคนเพราะเพื่อนชวนไปดมกาว
ตั้งแต่อายุสิบสาม โอ้โห
จบมสองคือไม่เรียนแค่มสองเลิกเลย
แล้วก็เมาตั้งแต่สิบสาม ติดกาว
ตั้งแต่สิบสามมาจนถึงทุกวัน นี้ตั้ง กี่ ปีอะสมอง ใช่ ถูก ต้อง

ทางบ้านก็รู้ ก็พยายามดุด่าต่อว่าตักเตือนให้เลิกพาไปบำบัดนะ
แจ้งตำรวจให้มาจับเอาไปดำเนินคดี
แต่มันก็เหมือนกับหลายที่ที่เราเคยเจอคุณเขียนมาสอน
ไปแล้วก็ออกมากลับมา กลับมาก็เสพอีกเสพใหม่อีกนะครับ ก็เสพใหม่
ที่บ้านไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
แม่ก็ไม่อยากให้ลูกเสียคนอยากให้ทำงาน
เคี่ยวเข็นให้ไปหางานทำให้เลิกคบเพื่อนที่ติดยานะครับ
แต่พอในเอถูกแม่ดุด่าต่อว่าก็ทะเลาะกับแม่ทุกครั้งนะครับ
นายสมยศพี่ชายคนกลางบอกว่าเคยบอกแม่ไปแล้วว่า
เวลาที่อยู่บ้านกับน้องชายแค่สองคนเนี่ยอยู่กันตามลำพังเนี่ย
เลี่ยงหน่อยคืออย่าไปทะเลาะอย่าไปต่ออย่าไปว่า
เพราะกลัวว่าน้องเนี่ยจะคลั่งจากฤทธิกาวเดี๋ยวจะมาทำร้ายแม่นะครับ
ในอดีตตอนที่เขาออกไปทำงานแล้วแม่อยู่บ้านกับน้องสองคน
น้องชายเคยมาขอกุญแจรถจักรยานยนต์เพื่อจะขี่ไปขอเงิน ไปบ้านเพื่อนนะ
แต่แม่ไม่ให้นะครับ ตอนนั้นมีการยื้อแย่งเงินกันนะครับ
จนสุดท้ายแล้วแม่สู้แรงน้องชายไม่ไหว แล้วก็ถูกชกเข้าหลายหมัดจนหน้าแม่บวมปูดมาแล้วนะ
เช่นเดียวกับเหตุการณ์นี้นะครับตอนที่เขาไม่อยู่น้องก็มาอารวาสแม่อีกนะครับ
ซึ่งไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าเคยพาน้องไปบำบัดแล้ว ก็ไม่เลิกดมกาว
ถึงขั้นเอางี้ดีกว่าไม่ทำอะไรก็ได้อันนี้คุณแม่นะฮะให้เงินแค่ยี่สิบบาทพอ
เยอะกว่านี้มันไปซื้อกาวซื้อยาเสพติดหมด อ่าใช่เอาแค่ยี่สิบบาท เอาแค่พอพอกิน ค่ะ
แต่น้องชายก็อดทนฮะอันนี้ดันไปอดทนในทางไม่ถูก คือยอมไม่กินยอมไม่ซื้ออะไร
เก็บเล็กผสมน้อย จนพอไปซื้อกาวมาดมได้ เพื่อไปซื้อยาเสพติด โอ้โห
ลักษณะของน้องก็คือเงียบขรึมไม่สูงสิงกับใครไม่คุยกับใครยิ่งเวลาไปดมกาวมาอาการจะหลอน
จะชอบเดินเข้าป่าข้างบ้านไปยืนเต้นยืนรำพูดคุยกับต้นไม้หากใครไปทักไปห้ามจะตาขวางใส่
คือแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยทำร้ายใครไงไม่เคยทำร้ายคนในบ้านไม่เคยทำร้ายคนในชุมชน
ไม่เคยอารวาสใครจะมีก็คือนี่แหละไปลงกับแม่ สุดท้ายแล้วถึงขั้น ฟันแม่ จนแม่เสียชีวิต
ครั้งนั้นน้อง น้องขอกุญแจรถแม่ออกไปข้างนอก แม่ไม่ให้ ก็เลยมีอาการฉุดดึงกันฉุดกุญแจรถเครื่อง
ฉุดกันไปฉุดกันมาแล้วแม่เหมือนแม่เขาเอากระบอกไฟฉายตีหัวตีหัวน้อง
น้องก็เลยหันกลับมาต่อย ทุกครั้งที่ผมจะออกไปข้างนอกผมจะบอกแม่ไว้แล้วว่า ถ้ามีปัญหา หรือทะเลาะกันน่ะให้เดินหนีไปเลย
อย่าไปเถียงอย่าไป ต่อไปสู้กับมันอะอย่าไปเถียงสู้กับมัน เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดแบบนี้
เพราะถ้าตังค์เขาเยอะเขาก็จะไปซื้อกาวส่วนมากผมจะล็อกให้เขาผมจะเป็นคนให้เขาเอง วันละยี่สิบยี่สิบยี่สิบทุกวันนะครับ
ไม่จะพยายามจะไม่ให้เยอะเพราะว่าถ้าให้เยอะน้องก็ จะเอาไปดมกาว พยายามไม่ให้เขาดม ทุกวันผมก็พาไปบำบัดครับ ผมก็พาไป เอายากินซื้อไปโรงพยาบาลระยองผมก็ไปไปทั่วครับ

เราได้ยินมานานนะคำว่าดมกาวนะ เออทุกวันนี้คนก็ยังดมกาวอยู่ เออ อืม ค่ะ
มันอาจจะถูกหาซื้อง่ายด้วยท่านผู้ชมแจ้งเบาะแสให้หน่อยฮะ
แถวไหนยังมีเด็กวัยรุ่นมั่วสุมดมกาวอยู่บ้างเนี่ยเผื่อตำรวจพี่ตำรวจเขาดูอยู่

ชาวบ้านในพื้นที่ที่ผู้สื่อข่าวของเรา
คุณนัทพลเรียบสันเทียไปคุยด้วยนะครับ

คนในชุมชนส่วนใหญ่ก็รู้นั่นแหละนะครับ
คือติดกาวชอบดมกาวนะครับ

แต่ก็ไม่เคยอารวาสไม่เคยไปไถเงินใคร
ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะครับ

เคยทำร้ายคนในบ้านมากน้อยขนาดไหนนะครับ
เพราะว่าคนในบ้านเขาไม่เคยมาเล่าให้กับคนในชุมชนฟัง
เนี่ยมารู้ข่าวก็คืออ้าวทำร้ายแม่จนเสียชีวิต

จะสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืนนะครับ

วันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์นี้

ญาติกำลังหารือกันอยู่นะครับว่า

แต่ว่าเรื่องประกงประกันเนี่ยจะเอายังไงนะครับ
แล้วถ้าได้ออกมาจริงเนี่ยแล้วจะยังไงกันต่อ
อันนี้สำคัญเลยครับ